ก็เป็นการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางมาเพราะว่า
ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปจะมีการเดินทางมามากกว่านี้นะครับ
ก็ขอความร่วมมือเรื่องของการเข้าคิวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าต่างชาติเองก็มีการเข้ามาทำข่าวแล้วก็นำเสนอออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะรวมทั้งการจัดการขยะด้วยนะคะจะต้องเริ่มแยกขยะที่ตนเองนะคะ
เพื่อให้การจัดการด้านต่างๆเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นและรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะนำข้าราชการกว่า
และร่วมแปรอักษรเป็นเลขเก้าไทยค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะผู้บริหารและสภากรุงเทพมหานคร
นำข้าราชการและบุคลากรกรุงเทพมหานครกว่า สามพันห้าร้อย คน
ประกอบพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนร่วมกันแปรอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทยอย่างสวยงาม
พร้อมข้อความคำว่ากอทมด้านล่าง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หลังจากนั้นได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองกล่าวว่า
กรุงเทพมหานครได้น้อมนำโครงการพระราชดำริตลอดจนพระบรมราชวินิจฉัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาเมืองในด้านต่างๆอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ
โดยดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทให้สมดั่งพระราชปณิธาน

สำหรับการยืนแปรอักษรเจ้าหน้าที่แบ่งเป็นสามส่วนค่ะส่วนแรกเป็นบริเวณโดยรอบ
หมายเลขเก้าไทย จะเป็นเจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบสีกากี ส่วนที่สองพื้นที่เป็น
หมายเลขเก้าไทยคือส่วนที่เจ้าหน้าที่แต่งกายชุดสุภาพสีดำล้วนและส่วนสุดท้าย
เป็นเจ้าหน้าที่ใส่ชุดปกติขาวค่ะ